เช็คหัวใจของสาวร่างเล็กคนนี้กันหน่อยดีกว่านะฮะ

ค่ะบอกเลยว่าโสดมาตั้งนานนานแล้ว
ในแก๊งเฟอร์บี้เนี่ยเขาก็ทยอยมีคู่กันไป

แต่ว่าเจอเต้ยวันก่อนนี่งานประกาศรางวัล

ก็เหมือนเดิมเนาะสวยสดใสเหมือนเดิม
ส่วนหัวใจเธอบอกว่าก็เหมือนเดิมค่ะพี่
โสดมานานแล้วก็ยังคงโสดต่อไปนะคะ
ก็ถูกถามแหละว่าในแก๊งเนี่ยนำไกลไปหลายคนแล้วนะเต้ยเอาไงดี
บอกว่าพอเพื่อนสละโสดกันไปเอาจริงเธอก็รู้สึกเหมือนกันนะว่า
เริ่มโดนจับตามอง
เรื่องนี้หลายต่อหลายคนนะมองว่าเมื่อไหร่จะมีคนมาจีบ

เต้ยเลยบอกว่าพอคนจับตามองมากอาจจะไม่มีใครกล้าเข้ามาจีบซะแล้วล่ะค่ะ
ยังไงก็ตามเธอบอกว่าไม่ซีเรียสเลยเรื่องนี้

จะมาก็มาจะไปก็ไปจ้า
ตอนนี้เอาจริงๆนะคะก็คือเงียบ
มาก ไม่ได้พูดเล่นเงียบจริงๆ

ก็เลยแบบว่าไม่มีใครกล้าเข้ามาเลยตอนนี้เลยเงียบมาก

ว่าตัวเองไม่รีบกับเรื่องนี้เลยจริงค่ะคืออยากที่จะแบบว่าค่อยอะไรอย่างนี้
แล้วก็ดีด้วยที่มีเวลาอยู่กับตัวเองแล้ว
ได้ทำอะไรแบบที่เราอยากทำอะไรอย่างนี้เนาะ
พกติดตัวไปหนุ่มยังไม่มีไม่เป็นไร

แหละแต่บังเอิญว่าอยู่ในห้องแต่งตัว
น้องเตตะวันเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่นะคะ

เป็นการคุกคามทางเพศหรือเปล่านะคะ

เองก็น้อมรับคำตักเตือนในครั้งนั้นไว้ทั้งหมดเลย
แล้วก็ยืนยันเจตนาเลยว่าเธอเนี่ย
ไม่ได้ตั้งใจจะสอบไปในทิศทางที่ไม่ดีนะคะแค่หยอกเล่นกับเพื่อนแค่นั้น
ค่ะว่ามันจะแบบสื่อไปในทางนั้นได้ แต่ว่าเราไม่ได้มีเจตนาในทางนั้นจริงๆอะไรเงี้ยแล้วแล้วตัวเต้ยเองก็ไม่ได้สนับสนุนเรื่อง sexual harassment อยู่แล้ว ก็แอบเสียใจเหมือนกันที่แบบเออเราก็เล่นแบบนั้นซะเอง แต่ว่าไม่ไม่ได้มีเจตนาไปในทางนั้นจริงๆ